แล้วก็ช่วงนี้มันโค้งสุดท้ายที่วิ่งสู่ทางตรงแล้ว

ส่วนเมื่อวานนี้บรรยากาศเนี่ยโอ้โหคึกคักมากที่อุดรธานี

มาร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา แน่นพิธีเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ จ้ะ
ในพิธีนะก็มีการรำบวงสวงสวดมนต์ตามปกติทุกอย่าง
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนจับจ้องกันมากเลยก็คือการทำพิธี

หลายคนหยิบมือถือขึ้นมา
ส่องอีกแล้วรอถ่ายสิ

ไปถ่ายแล้วครับว่าเอ๊ะในขันน้ำมนต์เนี่ย

คือชาวบ้านเขาก็เถียงกันนะนะ
เห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้ก็บอกหน่อยละกัน

แต่เนี่ยชาวบ้านเขาเห็นในอ่างน้ำมนต์แบบนี้เขาแล้ว
เขาบอกว่ามันจะเป็นเลขสามเจ็ดบ้างเจ็ดสี่บ้างห้าห้าบ้าง
ถ้าออกห้าห้าสงสัยจะมีความสนุกความขำ

แต่ว่าเล่าให้ฟังมันเป็นความเชื่อของเขา
ไม่ได้มาบงมาใบ้อะไรแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครไม่เห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ

ก็จูงไม้จูงมือลากกันมาที่นี่ครับ

ใช่ครับต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี
นี่คืออีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้ใครที่ไปที่นั่น
ส่วนใหญ่เขาจะไปเนี่ยโอ้ยทั้งโรยทั้งขูดทั้งสองทั้งกดชัตเตอร์
คือเขาก็มีป้ายห้ามไว้แล้วนะครับว่าอย่าไปขูดเลย
ไปโรยแป้งอะไรเลยแต่บางทีก็ห้ามไม่ได้จริง
ก็ต้องยอมรับกันไปแต่ว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่เนี่ย
ที่ทั้งโรยทั้งขูดเนี่ยเริ่มจะน้อยลงแล้ว
ประชาชนเริ่มจะเชื่อแต่บางคนก็ดื้อก็ทำกันไป
แต่ผมขอเตือนว่าอย่าไปทำเลยบางทีมันเป็นธรรมชาติอะนะ
ถูกเคารพกฎกติกาเขาถ้าเกิดว่ามันโดนแป้งเยอะมันอาจจะตาย
ไงแล้วต่อไปมันไม่มีที่ให้เรายึดเหนียวนะคุณผู้ชม
มันเป็นความเชื่ออีกแล้วล่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ